ช่วงแรกนี้มาดูกรณีเรื่องของลุงเอี่ยม
ขอทานเงินล้านที่วัดไร่ขิงที่ตอนนี้ไม่มีเงินล้านแล้วนะคะ
เมื่อวานเรานำเสนอข่าวไปว่าคนสงสารลุงเอี่ยม
เพราะว่าผู้สื่อข่าวไปเจอเงินก็ไม่มีอยู่ตามลำพัง
ก็มีชาวบ้านคอยช่วยเหลือดูแลแต่จริงแล้ว
ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะเพราะว่าลุงเอี่ยมเขาสบายดี
เอี่ยมบอกว่าลุงไม่ได้จะมาขอความช่วยเหลืออะไรเลยนะคะ
ตอนนี้สุขภาพกายก็ดีสุขภาพใจก็ดี
ทางวัดไร่ขิงก็ออกโรงมาพูดเลยค่ะบอกว่าไม่ได้ทอดทิ้งลุงเอี่ยมนะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าไม่ได้ทอดทิ้งเช่นเดียวกัน
ภาครัฐดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะ
นายสิริศักดิ์สิริมังคลาในอำเภอสามพราน
พร้อมนางชวนชมจันทวงศ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดนครปฐมก็นี่เลยค่ะเดินทางไปเยี่ยมลุงเอี่ยม
ซึ่งหลังจากมีกระแสข่าวว่าลุงเอี่ยมตกระกำลำบาก
ถูกไล่ออกจากวัดอยู่อย่างอาณาถา
นายอำเภอศิริศักดิ์ก็เลยบอกว่าต้องลงพื้นที่ไปดูหน่อย
จริงแล้วพอลงพื้นที่ไปลุงเอี่ยมเขาก็สบายดีนะคะคุณผู้ชม
เรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยเรื่องของการเป็นผู้สูงอายุ
เรื่องของการเป็นผู้พิการทางหน่วยงานด้านความดูแล
เรื่องของการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

แต่ว่าปัญหามันติดอยู่นิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือการย้ายสามโนครัวลุงเอี่ยมเนี่ยเขามีทะเบียนบ้าน
เขาอยู่สระบุรีแต่เขาย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ก็คือที่วัดไร่ขิงดังนั้นการเบิกจ่ายเรื่องของเงินเบี้ยยังชีพ
เรื่องของเงินตามบัตรผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีปัญหาขัดข้องนิดหน่อย
เรื่องของสำมะโนครัว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการช่วยเหลือลุงเอี่ยมต่อไปค่ะ
จริงแล้วทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่า
ให้เงินช่วยเหลือลุงเอี่ยมลุงเอี่ยมยังไม่เอาเลยนะ
เอี่ยมบอกว่าไม่เป็นไรเอาเงินไปให้คนที่ลำบากกว่าลุงดีกว่า
คือเงินช่วยเหลือจากภาครัฐลุงเอี่ยมยังไม่อยากได้เลยคุณผู้ชมคะ ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเมื่อวานนี้เราก็คุยกันไป
กับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความ มั่นคงของมนุษย์ใช่
คือเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาท

เรื่องของกรณีเป็นผู้พิการกำลังดำเนินการอยู่นะคะ
ซึ่งทางด้านของนางชวนชมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่า
ลุงเอี่ยมปฏิเสธความช่วยเหลือหลายด้านเลยค่ะ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงกันหน่อยว่าปฏิเสธเรื่องไหนยังไงบ้างนะคะ
ร่วมมือกันละเอียดนะคะค่ะและส่วนในเรื่อง
ของที่อยู่อาศัยนะคะ เราเคยคุ
ยกับลุงเอี่ยมแล้วก็คนที่ดูแลนะคะในเรื่อง
จังหวัดนะคะโดยท่านชาติชายอุทัยพันธ์

การที่จะ ปลูกบ้านให้กับ

เราทางจังหวัดจะดำเนินการสร้างบ้าน
ให้แล้วก็ให้ลุงเอี่ยมเนี่ยไป

ไม่ทิ้งลุงเอี่ยมทำไมไม่ดูแลลุงเอี่ยม
พระครูบัญชาและนายพรเทพปัทวีวัยยาวัจกรวัดไร่ขิง

ตอนนี้วัดไร่ขิงตกเป็นจำเลยสังคม
ยืนยันว่าวัดไม่ได้ไล่ลุงเอี่ยม
เพียงแต่ให้ไปอยู่กับคนที่มาเช่าที่วัดขายของ
แล้วก็ไม่เก็บค่าเช่าด้วยนะที่ลุงเอี่ยมไปอยู่อยู่ฟรี
ดูแลเรื่องของการเจ็บป่วยอย่างเต็มที่
ส่วนเรื่องอื่นลุงเอี่ยมก็มีคนดูแลอยู่แล้ว
ทางวัดดูแลเท่าที่จะทำได้ ดูแลไปเรื่อย
ดูแลจนกว่าลุงเอี่ยมเสียชีวิต
ถ้าถึงตอนนั้นทางวัดจะดูแลเรื่องงานศพให้ด้วย

แล้วก็บอกด้วยว่าถามตรงลุงเอี่ยมเป็นอะไรกับวัดไร่ขิง
ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะไม่ได้เป็นญาติ

เจ้าอาวาสก็ให้ความดูแลลุง เอี่ยมมาโดยตลอดมาอย่างต่อเนื่อง ค่ะ
อย่าให้ทางวัดไร่ขิงตกเป็นจำเลยของสังคมแบบนี้

คือผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับพ่อค้าแม่ขายชาวบ้าน
อยู่ใกล้วัดไร่ขิงแล้วก็เจอลุงเอี่ยมบ่อย
ชาวบ้านก็บอกว่าเห็นข่าวเมื่อวานแล้วโกรธ
โกรธมากเพราะว่าลุงเอี่ยมเขาสบายดีสุขภาพใจ
สุขภาพกายแข็งแรงปกติดี
และตัวลุงเอี่ยมเองก็ไม่ได้ออกมาร้องขอขอความช่วยเหลืออะไร
แต่คนเห็นภาพข่าวแล้วสงสารคิดกันไปเองนะคะ